การแสดงระบำช้างผ้าที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวประเพณีช้างผ้าของบ้านเมาะหลวงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
จะมีการผสมผสานกระบวนท่ารำทางหน้าตสิน
โดยนักแสดงรำจะมีการรำตีบทประกอบการร่ายรำ
แสดงความอ่อนช้อยด้วยการใช้วิธีการขับเคลื่อนร่างกายแบบเนิบหรือช้าตามจังหวะ
เป็นการรำที่เน้นแสดงท่าทางของร่างกายท่อนขา
และเสน่ห์ของการแสดงระบำช้างผ้าคือมีการสอดแทรกท่าร่ายรำแบบพื้นถิ่น
เช่นท่าบิดบัวบาน และท่าฟ้อนเจิงไว้ในการแสดงด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน